มีการไปพบรถยนต์ต้องสงสัย
จอดอยู่ภายในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดยาลา
เบื้องต้นพบว่าเป็นรถที่ถูกปล้นมา
ตอนนี้กำลังตรวจสอบนะครับว่าจะเป็นคาร์บอมหรือไม่

คนร้ายวางระเบิดจักรยานยนต์บอม
รถยนต์หุ้มเกราะในอำเภอศรีสาครครับ

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ถูกคนร้ายรอบวางระเบิดจักรยานยนต์บอม
บริเวณริมถนนทางเข้ากองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน
อำเภอศรีสาครที่บ้านซากอตำบลซากอ
ส่งผลให้ในอำเภอประหลัดอำเภอรวมทั้งอศ.
และชาวบ้านถูกลุกหลงบาดเจ็บไป แปด คนนะครับ
รวมทั้งบ้านเรือนประชาชนเสียหายหนึ่งหลัง
เบื้องต้นก็พบซากชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์
ที่คนร้ายใช้ซุกซ่อนระเบิดแสวงเครื่อง
ประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สพิคนิคหนัก สิบ กิโลกรัม
โดยรถคันดังกล่าวเป็นของนายสุนิตแท่นมุกเป็นเจ้าของ
แจ้งหายไว้ที่สถานีตำรวจภูทรรือสอเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยคนร้ายใช้วิทยุสื่อสารจุดชนวนระเบิด
นำมาซุกซ่อนไว้ในรถจักรยานยนต์

จากการประชุมประจำเดือนกับผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดี
รอบดักสังหารผู้บังคับบัญชาระดับสูงของอำเภอ

เพื่อสร้างสถานการณ์ในพื้นที่
ส่วนที่จังหวัดยาลาครับได้พบรถต้องสงสัย

ริมถนนสายรามันตะโละฮาลอตำบลกายูบอเกาะอำเภอรามันนะครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่ารถยนต์คันดังกล่าว
ปล้นจากบ้านทุ่งคาตะบนลำใหม่อำเภอเมือง

จากนั้นคนร้ายได้เปลี่ยนสีรถจากดำเป็นสีบรอนเงิน
แล้วก็ติดป้ายทะเบียนจากจังหวัดยาลาเป็นจังหวัดปัตตานี
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับว่า
มีการบรรจุระเบิดเป็นคาร์บอมหรือไม่
จากนี้ก็ยังพบว่ามีถังแก๊สน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมอยู่ด้วย